ทุกวันนี้ได้เงินเดือนไปภรรยายึดหมดหรือเปล่า

แต่ว่าตำรวจส ภ.ฮะ คอหงคุณผู้ชม
เขาไปหลอกภรรยาว่านายเรียกไปประชุมไม่มีอะไรมากมาย
แต่จริงนายเขาเรียกไปแจกเบี้ยเลี้ยงที่ค้างเก่าในช่วงของโควิด

บอกภรรยาว่าก็เรียกประชุมธรรมดาไม่มีอะไร
ภรรยารู้หมดว่าใครได้กี่โมงกี่บาทตำรวจกี่นาย
กลับไปบ้านไหนวันนี้ไปทำอะไรมา
นายเรียกประชุมอย่ามาเนียนเอามาหมื่นสองฉันรู้
ทุกคนแบบเอ้ารู้ได้ไงเงิบเลย

เออนะฮะอันนี้ฮะการแจกเงินเบี้ยเลี้ยงนะฮะที่สพคหงหาดใหญ่สงขราครับ
ตำรวจทั้งโรงพักเลยหนึ่งร้อยสิบหกนาย
เขาก็เฮกันเลยเนื่องจากว่าผู้กำกับสภคหง
ชื่อว่าท่านพันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีแสง
แจกเงินสดให้เลยคนละหมื่นสองพันบาท
มันเป็นเงินบี้เลี้ยงในการปฏิบัติหน้าที่ช่วงโควิด สิบเก้า
ตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามันค้างอยู่
รัฐบาลเขามอบให้แต่ละโรงพักเพื่อ
ให้ช่วยเหลือตำรวจแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจ
ให้กับตำรวจทั้งโรงพักเลย

สภคอหงษ์เนี่ยได้เบี้ยเลี้ยงส่วนนี้มาทั้งหมดเนี่ยประมาณสักล้านสี่
ก็เลยเรียกประชุมตำรวจกันตกลงกันนะ

ปรากฏว่าตำรวจหลายนายดีใจแป๊บเดียว
ได้ซองไปหมื่นสองแป๊บเดียว
แอดมินเพจสพคหงเขาก็เอาภาพว่าใครได้บ้างเนอะ
แล้วก็รายละเอียดจำนวนเงินลงในเพจ

หารู้ไม่ภรรยาของตำรวจหลายนาย
เรื่องทั้งหมดตั้งแต่เขาเริ่มแจกเงินเลย
พอถึงบ้านปุ๊บอะเอามาสิ
ซองนั้นอยู่ไหนเอา มายึดกันหมดเลย ค่ะ
ทีนี้ทางด้านของภูมิกับเองเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแม้ว่าบางคน
พยายามจะปิดไม่ให้กับภรรยารู้อันนี้พูดเป็นเรื่องขบขันนะคุณผู้ชม แต่สุดท้ายปิดไม่มิดความแตก ครับ
เพราะว่าเพจสภคอหงเอาลงไปเรียบร้อยบางคนน่ะบอกว่าโอ๊ยได้แค่
หมื่นเดียวภรรยาบอกอย่าอย่าฉันเห็นฉันเห็น
ก็โพสต์หมื่นสองเอามาให้หมดอะไรแบบนี้ทุกคนก็เออ
คอตกกันเป็นแถวเลยภรรยายึดกันหมดเลยตำรวจนายหนึ่งพูดขำ
ตอนที่กลับบ้านไปยังไม่รู้ว่าภรรยารู้เรื่องอ๋อผู้อำกับเรียกไป
ประชุมเรื่องงานไม่ได้เงินอะไรตอนนั้นยังไม่รู้
ยังไม่ได้เปิดเพจดูว่าเขาโพสต์อะไรภรรยาบอกว่าอย่าฉันเห็นในเพจ